คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ

คราวนี้เป็นรถตู้รถตู้ที่มีผู้โดยสารมาเต็มคันรถเลย
คุณผู้ชมดูแล้วบอกหน่อยค่ะว่าใครผิดใครถูก
เพราะจังหวะที่รถตู้เขากำลังจะยูเทิร์นกำลังจะกลับรถ
ปรากฏกระบะมาทางตรงแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ

รถตู้คันนี้
มีผู้โดยสารนั่งมาอยู่เต็มคันรถเลยนะ

ใช่แล้วจังหวะที่กำลังยูเทิร์นมาพอดี
กระบะมาทางตรงมาพุ่งชนเข้ากลางคันแบบนี้คุณผู้ชม
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ถกเถียงกันนะ

รถกระบะที่เขาจะรอกลับรถเหมือนกัน

ค่ะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
เกิดขึ้นบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานค่ะ

เข้าตัวเมืองหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
สายหาดใหญ่ตรังมีผู้โดยสารมาสิบเอ็ดคนไง

ก็กลับมากระชั้นชิดด้วยเนาะกระบะมาทางตรงก็พุ่งเข้าชนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ถามว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่าผู้โดยสารสิ
ผู้โดยสารนั่งอยู่ตรงด้านหน้ารถจังหวะกลับรถมาพอดีแล้ว
โดนกระบะชนผู้โดยสารก็เลยเจ็บหนึ่งรายนี่กู้ชีพเห็นไหมคะ
รถกู้ชีพกู้ภัยมาแล้วเทศบาลเมืองควนลังเนี่ย
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่อะนะคะทีนี้รถตู้โดยสารอะ
สภาพเขาก็โดนชนตรงประตูทางเข้าเนี่ยนะคะ
ประตูขึ้นลงเนี่ยบริษัทเจ้าของรถตู้โดยสาร

มาย้ายก่อนมาถ่ายผู้โดยสารแล้วก็เอาผู้โดยสาร
สัมภาระไปต่อปลายทางที่จังหวัดตรังค่ะ
ส่วนรถกระบะเป็นยังไงบ้างมาพุ่งชน
เดี๋ยวให้ดูรถกระบะซุ้มล้อหน้าฝั่งขวาก็พังเสียหาย
คนขับกระบะเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากเห็นไหมคะ

มีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าการกลับรถกระทันหันแบบนี้

เพราะว่าฝั่งคนขับรถตู้เขาบอกไง

เราจะกลับรถเดี๋ยวเขาคงชะลอเองแหละ ใช่แต่

แล้วมัน จะชะลอทันได้ไงคุณถ้า ดูจาก คลิปนะก็เนี่ยมาชนแบบนี้
เออ นะฮะขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ